สิบหกนาทีคุณผู้ชมรับชมข่าวเช้าไทยรัฐกันอยู่
หลังจากที่เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาในช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม
ของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมตามเวลาท้องถิ่นของสปปลาว
ก็คือเวลาเดียวกันกับบ้านเราเนี่ยนะครับ
เกิดเหตุเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อย
แขวงอัตตปือทางภาคตะวันออกเฉียงใต้
ของประเทศลาวนั้นพังเสียหาย
ซึ่งเขื่อนนี้ถือว่าเป็นเขื่อนที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ

ก็ทะลักลงมาท่วมพื้นที่ของประเทศลาวเขามหาศาลเลยนะครับ
ดังนั้นมีภาพข่าวออกมาว่าประชาชนชาวลาว
เขาต้องทั้งอยู่บนหลังคาบ้านเรือนที่จมน้ำมิด

แล้วก็มีการอบพยพไปอยู่ตามศูนย์อพยพต่าง
แล้วก็ทางการของเราทางการของลาวพยายามที่จะช่วยเหลือเต็มที่
คือน้ำมันมาแรงมาเร็วแล้วก็ปริมาณมาก
นะคะสภาพที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสีส้มแดงแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็มีรายงานของผู้เสียชีวิต
แต่ว่าตัวเลขยังไม่นิ่งยังไม่ออกมาทั้งหมดนะครับ
มีรายงานของผู้สูญหายนับร้อยคน
รวมถึงมีประชาชนที่ต้องอบพยพจากบ้านเรือน
และไม่มีที่อยู่อาศัยนับหมื่นนะฮะ
เห็นสภาพความเสียหายของบ้านเรือนในพื้นที่เมืองสนามชัย
แขวงอัตตปือทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของลาว
จมอยู่ใต้น้ำหลังจากเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อย
ซึ่งเป็นเขื่อนในแม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขงแตกที่บริเวณสรรเขื่อน
เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
ทำให้มวลน้ำราว ห้าพัน ล้านลูกบาทเมตร
หรือว่าเทียบเท่ากับน้ำในสระว่ายน้ำโอลิมปิกสองล้านสระ

ส่งผลให้ประชาชนกว่า หกพัน ครัวเรือน
ต้องอบพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงภัย
และขณะนี้นะครับยังมีรายงานผู้สูญหายหลายร้อยคน

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่หน่วยฉุกเฉินของลาว

ซึ่งหลายคนนั้นมีอาการตื่นตระหนกตกใจ
อุ้มลูกอุ้มหลานขึ้นไปนั่งอยู่บนหลังคา
รอให้เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือนะครับ
ขณะที่สื่อท้องถิ่นของลาวรายงานครับว่า

เป็นเขื่อนที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง

ระหว่างรัฐบาลสปลาวกับต่างประเทศ
โดยมีบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮดิ้งของไทย

ส่วนอีก สอง บริษัทเป็นของเกาหลีใต้นะครับ
ด้านของนายกิจจาศรีพัทธังกุระ
กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮดิ้ง

เขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยนี้แตกนะครับ
โดยระบุว่าสาเหตุมาจากปริมาณน้ำมากเกินกำหนด
หลังจากที่มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่
ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของไทยระบุในทวิตเตอร์นะครับว่า
ได้รับรายงานจากสถานกงศูนย์ใหญ่
แขวงสวรรณเขตของลาวแล้ว
ว่าไม่มีรายงานว่าคนไทยในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว
ได้รับผลกระทบจากเหตุเขื่อนแตกในครั้งนี้นะครับ
ค่ะก็จริงแล้วเนี่ยมีคนไทยที่อยู่ก็คือสวนส้มธนทร

ก็บอกว่าจริงแล้วคนไทยที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
มันไม่ได้มีอยู่เยอะแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบหนักมากนัก
แล้วก็มีรายงานมาจากทางด้านของกรรมการผู้จัดการใหญ่
บริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งจำกัดซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นเนี่ย
เขาก็อธิบายชี้แจงแบบนี้นะครับบอกว่า
เขื่อนดินย่อยดีเป็นหนึ่งในห้าเขื่อนย่อย
เขื่อนตัวที่แตกนะครับที่อยู่ล้อมรอบเขื่อนหลักที่ผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำ
เหตุการณ์นี้ไม่กระทบต่อเขื่อนหลักนะครับ
และไม่มีผลต่อกำหนดการเริ่มจ่ายไฟฟ้า
ให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสองด้วยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขื่อนถือว่ายังสร้างไม่เสร็จนะคะ
คุณผู้ชมได้ประมาณสักร้อยละแปดสิบร้อยละเก้าสิบที่สร้างไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะเปิดใช้จริงกุมภาพันธ์ปีหน้า

ไงแล้วพอสิ่งที่เกิดขึ้นคือฝนมันตกหนัก
ลงมาหนักนะฮะ ฝนตกหนักตามฤดูกาลแล้วก็ทำให้เขื่อนแตกแบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วก็หลายคนก็เป็นห่วงหลายคนก็กังวล
แล้วก็มีการส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวลาวมาเยอะมากเลยนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยทางสปปลาวเองเขาก็มีการประกาศออกมานะคุณ
ประกาศเตือนให้คนที่อยู่บริเวณนั้นอบพยพออก
แต่ทีนี้พอหลังจากประกาศเตือนไม่นานค่ะคุณผู้ชมไม่กี่ชั่วโมง
น้ำมันทะลักมาเลยแล้วก็เป็นมวลน้ำมหาศาล
ทีนี้อย่างบ้านเราที่ประเทศไทยถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน
กับทางลาวเป็นมิตรประเทศกันอะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยเหลือนะคะ
เพราะว่าทางไทยเองก็มีการส่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปสามสิบนาย
ส่งไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะเดี๋ยวเช้านี้จะถึง
แล้วก็ถ้าเกิดขาดเหลืออะไรเนี่ยทางเราก็ยินดีช่วย
โดยทางด้านกู้ภัยสว่างโคราชมูลนิธิสยามร่วมใจธนบุรี
ก็เตรียมที่จะออกเดินทางตั้งแต่เมื่อคืนที่จะมุ่งหน้าสู่ลาว
จะได้ช่วยเหลือเหตุการณ์นี้แล้วเดี๋ยวเช้าวันนี้จะถึงนะคะ
โดยมีนายชัยเชษพัฒศรีเป็นผู้นำทีมค่ะ
แล้วไปคราวนี้เราก็มีการเตรียมอุปกรณ์กู้ภัยทางน้ำไปด้วย
ไม่ว่าจะเป็นเรือเป็นเจ็ดสกี
พอไปถึงจะต้องไปรายงานตัวกับทีมที่ประสานระหว่างประเทศก่อน
ว่าต้องการให้เราช่วยเหลืออะไรบ้าง
ซึ่งตรงนี้ยังบอกไม่ได้คุณผู้ชม
เพราะว่าจะต้องไปประเมินสถานการณ์หน้างาน
ว่าน้ำมันมีปริมาณเยอะแค่ไหนแล้วจุดไหนพิกัดไหนที่ต้องการความช่วยเหลือ
นะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีเจ้าหน้าที่อีกทีมอีกทีมทีมสองอะค่ะจำนวน สิบห้า คน

ทีมสองพร้อมจะช่วยเหลือทันที
คาดว่าไม่เกินสามวันนะคะจะต้องเดินทาง
แล้วก็รอว่ามีการร้องขอจากทีมที่หนึ่ง
ว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ
ก็มีการโพสต์ภาพแล้วก็โพสต์ข้อความนี้ค่ะ
บอกว่าทีมหนึ่งเดินทางคืนนี้มุ่งหน้าประเทศลาว
ทีมสองรอการร้องขอจากทีมหนึ่งว่าต้องการอะไรสนับสนุนบ้าง
คำเตือนอย่าหลงเชื่อหากมีการนำภาพและข้อมูลไปแอบอ้าง
ขอบริจาค เพราะทางชมรมไม่มีการขอบริจาคใดๆทั้งสิ้นในเบื้องต้นนะคะ
หลังจากนั้นค่ะก็โพสต์ต่อหลังจากนั้นประมาณสองชั่วโมง

ใครมีวิทยุสื่อสารกันน้ำพร้อมไมค์นอกขาย
ชี้เป้าหน่อยครับต้องการหนึ่งชุดจะเอาไปใช้ที่ลาว
เครื่องเก่าพังตั้งแต่ไปช่วยน้ำท่วมที่สกลนครราคาว่ามาเลย
ก็เช่นเดียวกันกับทางสมาชิกของมูลนิธิร่วมกับตันยูนะคะ
แล้วก็มีข้อความด้วยบอกว่าเตรียมพร้อม
ทีมตอบโต้ภัยพิบัติมูลนิธิร่วมกับตันยู
พร้อมเพื่อเข้าสนับสนุนทีมหนึ่ง
ล่วงหน้าเดินทางเข้าลาวเมื่อคืน

เสียสละด้วยใจเพื่อรับใช้สังคม

ฮุกสามหนึ่งก็โพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกันค่ะ
เป็นภาพระหว่างการจัดเตรียมอุปกรณ์
มีข้อความด้วยบอกว่าสนับสนุนภารกิจช่วยเหลือน้ำท่วม

ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ
เข้ามาแชร์ให้กับเจ้าหน้าที่ที่กำลังเดินทาง
รวมถึงทีมที่รอสแตนบายด้วยนะคะ
ตอนนี้เชื่อว่าหลายหน่วยงานพยายามที่จะเข้าไป

โดยเฉพาะหน่วยงานในไทยทั้งภาครัฐและภาคเอกชนด้วยนะครับ

สมาคมเมตตาธรรมทิพยสถานไต้ก่าจีโงเกาะที่จังหวัดกราศิลป์

เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์และก็สิ่งของยางชีพ
โดยเฉพาะเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม
เพื่อที่จะเดินทางไปช่วยเหลือพี่น้องชาวลาวนะครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมบอกว่าหลังจากที่ทราบข่าว
ว่าเกิดเหตุการณ์เขื่อนแตกที่สปลาวมีผู้ประสบภัย

ได้ขอรับบริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม

เพื่อนำไปช่วยเหลือเบื้องต้นอย่างรวดเร็วที่สุดนะครับ
หรือว่าใครอยากจะช่วยเป็นเงินสดนะครับทางมูลที่เองนะฮะ
ก็บอกว่าสามารถสมทบได้และสามารถโอนเข้ามาได้
ที่หมายเลขบัญชีนี้นะฮะ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สี่ สาม
ของธนาคารกสิกรไทยสาขาบิ๊กซีกาลสิน
ขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะครับ

เจ้าหน้าที่จะนำไปซื้อสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น
นำไปช่วยเหลือรอบที่สองในวันพระสบดีนี้
จากเหตุการณ์นี้นะครับสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเวียงจันทร์
ก็ได้ออกประกาศขอแสดงความเสียใจต่อเหตุอุทธกภัย
แขวงอัตตปือและแขวงจำปาศักดิ

เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ดังกล่าวด้วยนะครับ
ทั้งนี้สถานทูตได้เผยแพร่เอกสารทั้งในเว็บไซต์ของสถานทูต
แล้วก็เฟซบุ๊กโดยระบุข้อความนะครับว่า
ด้วยช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
เกิดเหตุน้ำท่วมหนักในแขวงอัตตปือและแขวงจำปาศักดิ์สปปลาว
ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน
ทั้งในด้านการคมนาคมและก็ด้านความเป็นอยู่นะครับ
สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเวียงจันทร์
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
ไปยังรัฐบาลของสปลาวและประชาชนชาวลาว
โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำท่วมในครั้งนี้
ในโอกาสนี้สถานเอกอัครราชทูตจึงขอเชิญร่วมบริจาคเงิน

รายละเอียดปรากฏตามประกาศสถานเอกอัครราชทูต
ทั้งบัญชีของสถานทูตธนาคารกรุงไทยสาขานครหลวงเวียงจันทร์
และธนาคารของสปลาวแขวงอัตตปือด้วยนะครับ
ส่วนทางด้านคน ศิลปินของไทยเราเนี่ยนะคะอย่างคุณฟลุ๊กจิระด่านบวรเกียรติเนี่ย
เขาก็เป็นอดีตนักร้องค่าย อาร์ เอส แล้วก็เป็นเขยลาว
เพราะว่าน้องเปิ้ลน้องเปิ้ลภรรยาเขา
ก็มีการรับบริจาคเงินที่จะช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัยด้วยนะคะ
บอกว่าติดตามการโอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอัตตปือ
ประเทศลาวบ้านเราคนไทยสามารถโอนเงินช่วยเหลือได้
ธนาคารไทยของเปิ้ลและพี่ฟลุ๊ก
เราจะอัปเดตยอดตลอดมีความชัดเจนนะคะ
แล้วเราจะแลกเป็นเงินกีบนำไปส่งให้ผู้ประสบภัย
ถึงที่ ส่วนคนลาวเนี่ยสามารถโอนได้ตามบัญชีที่หลายหน่วยงาน
มีการประชาสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้นะคะครับ
เราก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการช่วยประชาสัมพันธ์

ใช่ครับหลายท่านก็ถามถึงเรื่องของความสำคัญของเขื่อนแห่งนี้
เขื่อนแห่งนี้แตกออกมาและน้ำล้นทะลักแบบนี้จะทำอย่างไรกันต่อ
ทางด้านของเว็บไซต์อิสระดอตคอมได้ให้ข้อมูลนะครับว่า
ภายในรอบสามปีเขื่อนแตกแล้วสามแห่ง
สะเทือนความเชื่อมั่นของประชาชนต่อเขื่อนที่มีอยู่

โดยเว็บไซต์อิสระได้รายงานว่ากรณีกระแสในสังคมออนไลน์
พูดถึงเหตุการณ์เขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อย
เมืองปากซองแขวงจำปาศักดิ์แตก
ทำให้ปริมาณน้ำมหาศาลไหลออกจากเขื่อน
แล้วก็ไหลเข้าท่วมเมืองสนามไซแขวงอัตตปือ
ส่งผลกระทบต่อชีวิตทรัพย์สินและทรัพยากรธรรมชาติอย่างหนัก
เขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยเป็นเขื่อนที่มีอ่างเก็บน้ำ
เชื่อมต่อกันจากหมากจันทร์ลงสู่เขื่อนเซเปียน
และจากเขื่อนเซเปียนก็ลงสู่เขื่อนเซน้ำน้อยนะครับ
อ่างเก็บน้ำของเขื่อนเซน้ำน้อยมีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบเขื่อนดังกล่าว
ด้วยเนื้อที่ ห้าร้อยห้าสิบสอง ตารางกิโลเมตร
แต่ว่าสรรเขื่อนที่แตกไม่ใช่สรรกั้นอ่างเก็บน้ำเซน้ำน้อย
ก็คืออ่างเก็บน้ำเซน้ำน้อยถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับ
แต่ที่แตกไม่ใช่อ่างเก็บน้ำเซน้ำน้อยนี้
เหมือนกับที่ทางของราชบุรีโฮดิ้งเขาอธิบายมานะครับ
ว่าเป็นเขื่อนดินย่อยส่วนดี
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในห้าเขื่อนย่อยเท่านั้นนะครับที่แตกนะครับ

หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนปีที่แล้วนะครับ
เขื่อนน้ำอ้าวเมืองผาไซแขวงเสียงขวาง
ที่มีกำลังการผลิต สิบห้า เมกะวัตต์ก็แตกเหมือนกัน
และทำให้น้ำท่วมเมืองท่าโทมแขวงไซยสมบูรณ์
ซึ่งได้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเช่นเดียวกันนะครับ
ซึ่งเขื่อนแตกในช่วงที่ก่อสร้างได้ร้อยละแปดสิบครับ
ส่วนก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อย
ก็เกิดเหตุอุโมงของเสื่อนเซกมานสามแตก
ทำให้น้ำไหลอย่างรุนแรงที่บ้านดายรังแขวงเซกอง
โดยเขื่อนเซกมานสามมีกำลังการผลิต สองร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์

โดยเขื่อนดังกล่าวแตกในระหว่างการผลิตกระแสไฟฟ้าครับ
ด้วยเหตุนี้จึงเป็นเหตุให้ประชาชน
ต่างตั้งคำถามต่อมาตรฐานในการก่อสร้าง

เพื่อความปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวลาว

จะเป็นผู้รับผิดชอบต่อปัญหาดังกล่าวนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่ามีบริษัทร่วมทุน
คือบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮดิ้งจำกัดมหาชน
เป็นบริษัทร่วมทุนของไทยมีหุ้นอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย ใช่ครับ
เดี๋ยวยังไงวันนี้ทีมข่าวเศรษฐกิจของเราก็จะรอติดต่อประสาน
กับทางราชบุรีโฮดิ้งว่าจะมีการแถลงข่าวในเรื่องนี้
หรือว่ามีการส่งความคืบหน้ารายละเอียดยังไง
คือเมื่อวานเขามีการออกมาให้สัมภาษณ์บางส่วนแล้วนะ
ก็คือทางกรรมการผู้จัดการนายกิจจาศรีพัฒนาอย่างที่เราบอกไป
เขาก็ชี้แจงมาบอกว่าตัวเขื่อนที่แตกเป็นตัวเขื่อนย่อย
แล้วก็มีการชี้แจงบอกว่าหลังจากนี้บริษัทที่รับเหมาก่อสร้าง
จะสร้างคันดินโดยรอบอีกชั้นหนึ่งเพื่อเสริมความแข็งแรงของเขื่อนย่อย
แต่ก็ต้องดูเรื่องของสถานการณ์น้ำที่ยังอยู่ในเขื่อนอยู่
แล้วก็สถานการณ์น้ำที่มันไหลทะลักออกมา
คือเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยถือว่าเป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุด
ทางตะวันออกเฉียงใต้ของทางลาว
แล้วจุดประสงค์ก็คือเพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้านั่นเอง
รวมถึงมีการส่งออกไปต่างประเทศหลักๆส่งออกไปต่างประเทศแหละ
แล้วก็ส่งมาที่บ้านเราด้วยนะครับที่ประเทศไทย
โดยเขื่อนนี้เป็นเขื่อนดินย่อยกั้นช่องเขา
ขนาดสรรเขื่อนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมกว้างประมาณ แปด เมตร ยาว เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เมตร

ก็สร้างขึ้นเพื่อเสริมการกั้นน้ำรอบอ่างเก็บน้ำเซน้ำน้อย
ส่วนโครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำเซเปียนเซน้ำน้อย

ละเก้าสิบ แล้วก็กำหนดเนี่ยจะเริ่มเดินเครื่องเชิงพาณิชย์เนี่ยคือกุมภาพันธ์ สอง

ลักษณะภูมิประเทศที่เป็นป่าเขาแล้วก็เป็นจุดผ่านสำคัญของแม่น้ำโขง
รัฐบาลลาวก็เลยมีการชูนโยบายการสร้างเขื่อน
เพื่อผลิตไฟฟ้าขายเพื่อนบ้านภายใต้คำขวัญคือแหล่งพลังงานของเอเชียค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้นะคะลาวก็มีเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำแล้วสามสิบเก้าเขื่อน
และอีก ห้าสิบสาม โครงการก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างหรือว่าอยู่ในแผนนั่นเองนะคะ
ภายในปี สองพันยี่สิบ ลาวเนี่ยวางแผนที่จะสร้างสายส่งไฟฟ้า ห้าสิบสี่ แนว
รวมถึงสถานีย่อย สิบหก แห่ง
โดยลาวก็ได้ส่งออก สอง ใน สาม ของไฟฟ้าพลังน้ำที่ผลิตได้
รายได้จากการขายไฟฟ้าเนี่ยนะคะถือว่าเป็น สอง ใน สาม ของมูลค่าการส่งออกรวมของประเทศเลยนะคะ
คุณผู้ชมครับมาดูภาพเหตุการณ์ขณะที่น้ำปริมาณมหาศาลเนี่ย
ไหลทะลักออกจากเขื่อนปิดช่องเขาส่วนดี
ซึ่งเป็นเขื่อนย่อยกั้นแม่น้ำโขงบริเวณช่องเขา
ส่วนหนึ่งของโครงการเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำเซเปียนเซน้ำน้อยพังถล่ม
ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่ถูกเปิดเผยออกมา
คุณดูสิโอ้โหน้ำมันทะลักสรรเขื่อนออกมาแบบนี้นะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างหนักฉับพลัน
ทำให้พนังเขื่อนรับน้ำไม่ไหว
และเกิดการแตกร้าวบางส่วนเมื่อคืนวันอาทิตย์นะครับ
และจากนั้นน้ำบางส่วนเริ่มทะลักออกจากเขื่อนย่อยแห่งนี้
ในช่วงเช้ามืดของวันจันทร์
ทำให้ทางการลาวต้องสั่งอพยพประชาชนที่อยู่ปลายน้ำ
อย่างที่คุณอาริยาเล่าให้ฟังนะฮะว่าเขาก็มีสัญญาณเกิดขึ้นแล้ว
ว่าตัวสรรเขื่อนมันเริ่มร้าวเริ่มแตก
และไม่น่าจะรับมวลน้ำไหว

คือเขาพยายามประกาศแจ้งเตือนกันตั้งแต่คืนวันอาทิตย์นะครับ
จนกระทั่งถึงเช้าวันจันทร์แล้วก็ตลอดทั้งวัน
แล้วก็ปรากฏว่าในช่วง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที

เป็นช่วงที่สรรเขื่อนมันพังเสียหายออกมา
ทำให้น้ำมหาศาลทะลักออกมาเต็มที่นะครับ
โดยเขื่อนปิดช่องเขาส่วนดีนี้นะครับสรรเขื่อนมีความกว้าง แปด เมตร
ความยาว เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เมตร ความสูง สิบหก เมตร
เป็นหนึ่งในเขื่อนขนาดเล็กสามเขื่อนที่มีระดับความสูงต่ำกว่าเขื่อนหลัก
และถูกออกแบบมาให้ทำหน้าที่ช่วยผันน้ำ
จากบริเวณตอนล่างของเขื่อนหลักอีกทีหนึ่ง
สำนักข่าวสารประเทศลาวของทางการรายงานออกมาว่า
พื้นที่ที่ถูกน้ำทะลักเข้าท่วมคือเขตชุมชนหกหมู่บ้าน
ที่ตั้งอยู่เรียงรายบริมสองฝั่งแม่น้ำโขง
แล้วก็ลำน้ำเซเปียนที่อยู่ห่างจากพื้นที่เขื่อนประมาณ ห้า กิโลเมตร
โดยฉุกเฉินของลาวได้นำเรือเข้าไปช่วยเหลือ
ประชาชนที่ติดค้างตามบ้านเรือนซึ่งน้ำท่วมเกือบถึงหลังคา
ขณะนี้นะครับบริษัทการไฟฟ้าเซเปียนเซน้ำน้อยจำกัด
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ช่วยกันอบพยพประชาชน
อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบไปยังสถานที่พักพิงชั่วคราว
ตามแผนฉุกเฉินที่กำหนดไว้แล้วนะครับ
แล้วก็เตรียมประเมินสถานการณ์แก้ไขสถานการณ์หลังน้ำลดด้วย
ขณะที่นายทองลุนศรีสุฤทธิ์นายกรัฐมนตรีของลาว
ได้ตัดสินใจในการเลื่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีออกไป
แล้วก็เดินทางไปยังพื้นที่ประสบภัย
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ระดับสูงเพื่อพิจารณามาตรการช่วยเหลือ
ขณะที่ล่าสุดนะครับมีหลายหน่วยงานของลาว
เริ่มเปิดรับบริจาคเงินและสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย
อย่างมูลที่ร่วมใจของลาวที่ก็เปิดรับบริจาคสิ่งของยังชีพนะครับ
รัฐบาลลาวได้อนุมัติเงินฉุกเฉิน หนึ่งพันสองร้อย ล้านกีบหรือว่าเกือบ ห้า ล้านบาท
เพื่อการบรรเทาทุกข์ในพื้นที่แขวงอัตตปือแล้วนะครับ
ส่วนนายกรัฐมนตรีไทยมีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะก็มีการส่งสารแสดงความเสียใจอย่างยิ่งต่อเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
ในนามของพี่น้องคนไทยในฐานะมิตรประเทศ
ทางรัฐบาลไทยเองก็บอกว่าพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือในการบรรเทาสาธารณภัยครั้งนี้อย่างเต็มที่ค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานแจ้งความต้องการ

คือเวลามันเกิดน้ำมาเยอะขนาดนี้ การคมนาคมลำบาก ครับ
ก็อาจจะไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างเร่งด่วน
แต่ว่าไทยเองก็พร้อมที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ
ตอนนี้บ้านเราก็มีคำถามว่าจากสรรเขื่อนส่วนย่อยแตก
ของเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยมันพังเสีย หายแบบนี้ขึ้นที่ใหญ่

ปริมาณน้ำเหล่านี้จะไหลลงสู่แม่น้ำโขง
และมีผลกระทบต่อบ้านเราหรือเปล่านะครับ
ซึ่งจากข้อมูลในเบื้องต้น
คือเขื่อนแห่งนี้เป็นเขื่อนที่อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศลาว
ซึ่งก็อยู่ห่างจากทางฝั่งของแม่น้ำโขง
คือถ้าเกิดว่านับพิกัดแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
มันใกล้กับจังหวัดอุบลราชธานีที่อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ครับ
แต่มันไม่ได้ติดกันซะทีเดียวแบบติดแบบมีแม่น้ำโขงกั้น
ถ้าเกิดว่าวัดระยะแล้วเนี่ยระยะทางห่างจากบ้านเราเนี่ยคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรนะคะ
ก็ต้องดูวิธีการในการระบายน้ำออกจากพื้นที่ของสปลาวเขา
ว่าจะมีวิธีการประบายอย่างไรแล้วก็ลงแม่น้ำสายไหน
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญตอนนี้เราก็ต้องเร่งในการช่วยเหลือประชาชนของประเทศลาว
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยขอให้พี่น้องชาวลาวปลอดภัย
เราจะไม่ทิ้งกันนะครับแล้วก็เราจะช่วยเหลือกันนะฮะ
มีคนมาช่วยเหลือเราเยอะก็ถือว่าเป็นบทเรียนอย่างหนึ่ง
ที่ทำให้เราเวลาจะพูดถึงประเทศไหนจะพอเวลาเขามีภัยพิบัติ

ถูกต้องค่ะรวมถึงนี่แหละอย่างที่บอกว่าสิ่งของข้าวของต่าง
เรานำไปช่วยเขาเรือไปก่อนเจสสกีไปก่อน
แล้วก็ความต้องการอื่นถ้าเกิดเขาต้องการอะไรเราก็ยินดีเหมือนกันนะคะ